ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่บ้านผู้ใหญ่บ้านที่นครศรีธรรมราชหน่อยนะฮะ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขามีความคับแค้นใจในตัวผู้ใหญ่บ้านอยู่

ก็เลยถือปืนบุกไปหาผู้ใหญ่บ้าน
แต่ไม่เจอผู้ใหญ่บ้านเจอแต่เมียผู้ใหญ่บ้าน
แล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ

ไม่รู้ไงอยู่คือ

อยู่เลย ปล่อยเลย
เฮ้ย หัวตึ้งนะ
นี่ฮะยิงปืนใส่เข้าไปในบ้านด้วยมาหาผู้ใหญ่ตีนะครับ
เจอแต่เมียผู้ใหญ่ตีเมียผู้ใหญ่ตีบอกผู้ใหญ่ตีไม่อยู่นี่ยังดึงยังลากเมียผู้ใหญ่ตีไปด้วยนะฮะ
ลากไปหน้าถนนที่เขา จอดรถเอาไว้ครับทุกผู้ชมครับ Ah. Ini.
แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจมานะฮะ นี่เป็นช่วงแรกนะครับ
นี่จะมีช่วงนี้ช่วงนี้เนี่ยคือเขา เขาลากเมียผู้ใหญ่ตีออกไป จะถึงหน้าถนนอยู่แล้ว
แล้วตำรวจมาพอดีนะฮะ นี่ตำรวจมาจอดแล้วนะครับ

นี่นี่คนก่อเหตุอยู่ตรงนี้นะฮะ เดินมาแบบดูเมาเลยล่ะ
ถือปืนมาด้วยนะครับ ยิงปืนในบ้านนะฮะ
ขู่ว่าจะฆ่าผู้ใหญ่ตีที่เป็นผู้ใหญ่บ้านให้ตาย
แต่ไม่เจอผู้ใหญ่ตีเจอแต่เมียผู้ใหญ่ตีก็เลยใช้ปืนจี้นะ
แล้วก็ดึงลากเมียผู้ใหญ่ตีออกไปหน้าบ้าน

จังหวะชุลมุนที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาล็อกตัวพอดี
นี่ฮะตำรวจก็นี่มีคนเข้ามาช่วยกันนี่นะครับ
คือช่วงที่เขาดึงผู้หญิงเสื้อสีชมพูที่เดินออกมาบอกว่าผู้ใหญ่ตีไม่อยู่เนี่ย
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาดึงแล้วก็ลากไปหน้าบ้านด้วย ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีภาพตรงนั้นเดี๋ยวจะให้ดูกันนะฮะ
เดี๋ยวจะลากไปถึงนู่นเลยนะฮะออกไปหน้าบ้านนู่นเลยหน้าซอยเลย
ในมือถือปืนอยู่ตลอดนะครับ นี่เมียผู้ใหญ่ตีบอกผู้ใหญ่ตีไม่อยู่
เขาก็ยืนโวยวายโวยวายอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ยิงปืนไปนัดหนึ่งแล้วนะ ค่ะ
มายิงหลายนัดนะฮะที่บ้านหลังนี้นะครับ
ผู้ใหญ่ตีก็คือนายสุธิพงศ์หนูเนธนะอายุสี่สิบแปด

แล้วก็เนี่ยไล่เข้าไปไล่เข้าไปไม่รู้จะพาเข้าไปไหน
ไม่เจอผู้ใหญ่ตีจะบังคับให้เมียผู้ใหญ่ตีเนี่ยเดินออกไปหน้าซอย
ก่อนที่ตำรวจจะมาแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
คนก่อเหตุชื่อนายเทพสุธินสุขปาน หรือว่าศรีอ้อยนะฮะ
อายุห้าสิบแปดปีแล้วนะครับเทพสุธินนี่มึนเมามาเลยนะครับ
นี่ตอนที่ตำรวจคุมมาโรงพัก ยังดูนี่เมาเมากรึมอยู่เลย
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นจุดสามแปดนะครับ
ลองฟังนะฮะว่าเขาบอกว่ายังไง
ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในคลิปในกล้องวงจรปิดนะครับ
อายุสี่สิบสองปี นี่เสื้อสีชมพูนี่นะฮะ
บอกว่าในเทพสุธินเนี่ยคนก่อเหตุขับรถมาจอดหน้าบ้าน
เดินถือปืนเข้ามาในบ้านถามหาผู้ใหญ่ตี
บอกจะมายิงผู้ใหญ่ตี เธอก็บอกผู้ใหญ่ตีไม่อยู่เพราะว่า
ไม่อยู่จริงนะจากนั้นเธอก็โทรศัพท์บอกสามีก็คือผู้
ใหญ่ตี นะตอนนั้นผู้ใหญ่ตีออกไปขายยางพาราที่ตลาดท่ายางนะ
ครับบอกสามีบอกให้ระวังตัวนะเนี่ยเทพสุธินถือปืนเข้ามา
ในบ้าน พอวางสายเท่านั้นแหละเทพสุธินยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัด เดินเข้ามา
ที่บ้านแล้วมาเจอเธอเนี่ยใช้ปืนจี้บังคับใช้ด้ามปืนทุบเข้า
บ่าเธอสี่ทีด้วยนะฮะนี่บาดแผลร่องรอยที่ถูกด้ามปืนทุบเข้า
มา แล้วตีเข้าท้องอีกทีนึงด้วย ขู่บังคับเธอจะพาเธอ
ไปขึ้นรถที่จอดอยู่ที่ปากซอย จะพาเธอไปทำไม่ดีไม่ร้าย
โชคดีชาวบ้านมาช่วยทันตำรวจมาทัน
เอาถ่ายพื้นนะยันไปสี่ที แล้วก็หน้าอกทีนึงซึ่งก็คุณจืออ้อนนะคะ
แกก็มาพอดีแกมาช่วยน้องท่านถ้าแกช่วยไม่ทันก็คือปันนี้เลยยิงคือจะยิงน้องเลยจะพาน้องไปไปไปมีอะไรด้วยนะ
ไปที่บ้านของคนก่อเหตุนะฮะคนก่อเหตุถูกตำรวจคุมตัวไป
แล้วนี่เจอน้องชายของเขา น้องชายบอกว่า
พี่ชายเนี่ยชอบทะเลาะตบตีเมีย เมียเขาหนีไปเพราะวันเนี่ยดื่มแต่เหล้า
เมาหนักมาก แล้วไปฝังใจที่เมียหนีไปเพราะว่าตัวเองดื่มแต่เหล้านะ
แล้วไปคิดว่าผู้ใหญ่ตีเนี่ยเป็นคนพาเมียเนี่ยไปให้คนอื่นรุมโทรม
ซึ่งมันไม่ได้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเลยนี่ฮะไม่จริงเลย
ตัวของนายเทพสุธินเนี่ยเข้าใจไปเองทุกอย่าง เพราะว่าเมียของเขาก็ไม่ได้มีนิสัยอะไรแบบนั้นด้วย
เขาหนีไปเพราะว่านายเทพสุทินเนี่ยดื่มแต่เหล้า น้องชายบอกว่าพยายามอธิบายพี่ชายฟังหลายรอบแล้ว
พี่ชายไม่ฟังนะ แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่เขาไม่ได้เมาเนี่ยเขาก็ยังพอคุยรู้เรื่องนะฮะ
แต่เวลาเมาทีไรเนี่ยเมาทีไรจะไปบ้านผู้ใหญ่ตีทุกทีก่อนก่อเหตุนะครับ
เห็นถือปืนอยู่ที่บ้านแต่ไม่ได้บอกว่าจะไปไหน พยายามจะห้ามอยู่นะฮะ
กลัวจะไปก่อเหตุยิงคนอื่นสุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นจริงโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
เรื่องมานานแล้วเรื่องนั้นนะเรื่องว่าเมียแกไปให้คนอื่นเป็นเพราะผู้ใหญ่
แต่จริงเรื่องนี้เรื่องไม่จริงนี่ก็รู้อยู่เข้าใจผิดนี่ และเมียแกก็ไม่มีนิสัยแบบนั้นเลย
เคยครับ พอเราพูดแบบนี้ มึงจะรู้ดีกว่ามันนะยังไงรู้ดีกว่าแกได้ยังไง
มันฝังใจอยากจะคุยผู้ใหญ่ทีอะไรประมาณนี้นะแต่ผมนี่พยายามว่าจะเอาปืนไว้
แต่ตามมาก็มีเรื่องกันพอดีครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็เกิดขึ้นที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะผู้ใหญ่ตีวันนั้นไม่อยู่บ้านนะครับ
แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่นะฮะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะครับ
นายโสพินรัตนพันธ์แล้วอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
นายโสพินบอกว่าพอไปถึงก็เห็นคนก่อเหตุนั่งอยู่แถวนั้น
แล้วก็พูดแบบใจเย็นบอกว่า เดี๋ยวจะมายิงพี่เขียวให้ตายเลยนะ อ่า
พี่เขียวอาจจะเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของผู้ใหญ่ตีนะฮะ
แต่ช่วงที่คนก่อเหตุยกปืนขึ้นมาเนี่ยมีคนใช้มือไปตบกระบอกปืนลง
ก็เลยใช้โอกาสนั้นวิ่งหนีมาสุดชีวิต
ที่นายเทพสุธินจะยิงปืนใส่มาทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกสองนัด

คุณแซคนัทวินถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านว่าพี่ห้อยพระอะไรดีหรือเปล่า
คุณโสพินบอกไม่ได้ห้อยพระด้วยนะฮะไม่ได้ห้อยพระอะไรเลยนะครับ
สองเท้านี่แหละวิ่งอย่างเดียว
ขวานะเขาเล็งตรงๆอย่างนี้เขาเขาเขาเขาเขาอยากให้ตกเหมือนกันแต่มันไม่ตก อืมตอนนั้นคิดว่ารอดไหม นึกไม่ออก นึกไม่ออกรอดไม่รอดนึกไม่ออก อืม ตอนที่วิ่งอยู่นึกถึงอะไรบ้างตอนนั้น ไม่รู้ ก็นึกถึงอย่างเดียวว่าวิ่งอย่างเดียว อืม สับขาเลย อืม สับขาเลย วันนี้ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำอีกรอบนะครับ
และให้ผู้เสียหายมาที่โรงพักด้วย
นี่ฮะ ก็มาที่โรงพักนะฮะ
นี่นายเทพสุธินนะครับคุมตัวออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหา
หลังจากออกมาเนี่ยดูส่างเมาแล้วนะฮะ

ยกมือไหว้ขอโทษผู้ใหญ่ตีกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะฮะ
เขาบอกเขาตอนนั้นเนี่ยเขาเมามากเขาโกรธที่เขาหาเมียไม่เจอ
เลยพานไปคิดถึงเรื่องเก่าที่เคยมีปัญหากับผู้ใหญ่ตี
ก็เลยจะบุกมายิงที่บ้านตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะฮะ
พยายามฆ่านี่คือยิงเข้าไปในบ้าน แล้วก็พยายามยิงปืนใส่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ทำร้ายร่างกายและข่มขู่ก็คือที่เกิดขึ้นกับเมียของผู้ใหญ่บ้าน
ข้อหาบุกรุกนี่บุกรุกบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
แล้วก็เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะแล้วก็การพาอาวุธปืนนะครับ
ซึ่งนายเทพสุธินเขาให้ให้การแบบภาคเศษ รับบางเรื่องปฏิเสธบางเรื่องนะครับ ค่ะ อืม